เรากินหมดเลยอะ

เผื่อว่าหมูมันแพงไปกินหนูดู
ไหมจ๊ะ นี่หูนึกว่าไก่ย่าง

ถ้าใครนะฮะ สัญจรผ่านไปในแถวพื้นที่
ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
อุดหนุนเลยลองกินกันดู
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นไก่นะ น่าจะน่าจะแบบว่า โอ้ใช่ไหม อันนี้หนู
อ่าเนี่ยหนู ตกใจเมื่อกี้ใหญ่มากเป็นไก่ย่าง

มีทั้งไก่อบโอ่งแล้วก็หนูอบโอ่ง
น้องใบตองเขามีทั้งไก่ด้วยที่อบโอ่งอยู่ตรงนี้
คุณผู้ชมดูตกใจคุณชนะจะบ้าแล้วหนูอะไรใหญ่จังก็ไก่
ไก่เขามีครับคุณผู้ชม จริงฮะ แต่หนูก็ใหญ่นะหนูที่นี่เนาะ
ไปถามนายพยวนโตพุ่มเจ้าของร้านบอกว่าทำฟาร์มเพาะเลี้ยงหนูพุก
กว่าห้าสิบบ่อแล้วก็ใช้ชื่อว่าฟาร์มหนูน้องข้าวหอม
ชื่อน่ารักเชียร์ เอามาต่อยอดฮะมาแปรรูปเป็นเมนูเด็ด
ก็คือหนูอบโอ่งขายนะตัวละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทอุ้ยแล้วดูดิ
แช่แข็งพร้อมแล้วก็มีเหมือนกันแบบนี้คุณไปทำแบบว่า
เป็นจะผัดจะทอดอะไรได้หมดเลยครับ ต้มผัดแกงทอดได้หมดเลย
ถูกต้องฮะแล้วเขาก็ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบแยกขายเป็นชุดด้วยนะ
ตัวเป็นชุดละ สองถึงสาม ตัวชุดละเจ็ดร้อยสำหรับใครที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะเนาะ
เขาบอกว่าช่วงเทศกาลเนี่ยขายดิบขายดี วันหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบตัวนะอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
ใครอยากจะได้หนูสดก็แล้วแต่เขามีแบบแพ็คใส่ถุงแช่เย็น
กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทแล้วถ้าอยากจะได้แบบว่าอบโอ่งเลยนะอบโอ่งอบโอ่งเลยนะ
มีให้ได้ทานเหมือนกันเอางี้หมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อกันไว้
และอีกหมายเลขหนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เก้า หก หก ศูนย์ แปด สอง สองเบอร์นี้ ลองโทรไปติดต่อสอบถามพี่เขาดูนะที่ กำแพงเพชร คือ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าค่ะ จ้ะ อ๋อ
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อาทิตย์ก็ยังหยุดกันอยู่
บางคนเขายังกินกันอยู่วันนี้นี่หนูอบโอ่งใช่ไหมก็ลองติดต่อไปดูนะ
ใครเคยกินก็บอกหน่อยแล้วกันรสชาติเป็นยังไง

เหมือนหมูหันเลยหนังกรอบแล้วเนื้อข้างในมันฉ่ำ

ดิฉันกินเนื้ออย่างเดียวแต่ว่ามันเหมือนหมูหันจริง เออจริง
ถ้ามาสับมันก็ดูไม่ออก มันมันเนื้อมันมัน
นะเนื้อมันแบบจุยซี่ จุยซี่ เอามีโอกาสถ้าอยากลองทานไปลองทานกันดู ถูกต้องนะคะไป